คุณผู้ชมฮะคือที่โซเชียลของจีนเนี่ยตอนนี้
เขามีการเผยแพร่ข้อมูลออกไปบอกว่าระวังนะ
ถ้ามาเมืองไทยจะถูกลักพาตัวไปไปทำอะไร

คุณผู้ชมเรื่องนี้โอ้โหกระหึ่มอยู่ในโซเชียลของจีนเลยนะครับ
ไปดูคลิปที่ชาวจีนเขาพูดเรื่องนี้กันนะคุณ
ทำให้ตอนนี้โอ้โห คนไทยต้องมานั่งคิด
ทำไมชาวจีนเขาคิดแบบนั้นเขาพูดแบบนั้น

นี่นะครับคุณผู้ชมฮะเราฟังนิดนึงนะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะกรณีคลิปนี้แหละฮะที่ผู้ชายคนนี้
โดยผู้ชายคนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นจิตแพทย์นะ
และอัดคลิปบอกว่ามีกลุ่มองค์กรมิจฉาชีพ
แถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เคลื่อนย้ายมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยเลยคุณ
หลอกล่อให้ชาวจีนเข้ามาเที่ยวประเทศไทย
ก่อนจะลักพาตัวชาวจีนไปส่งประเทศอื่น
นำไปขายอวัยวะและค้ามนุษย์นะครับ
ที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ชื่นชมประเทศไทย
แต่บอกว่าความจริงแล้วสถานที่เหล่านี้น่ากลัว
คุณผู้ชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนะฮะ
โด่งดังในโลกโซเชียลจีนอย่างมากนะครับ
ผู้คนแห่แชร์สร้างความเข้าใจผิด
ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ทีนี้เราพูดคุยกับนักธุรกิจจีนซึ่งเป็นลูกเขยคนไทยเนี่ยนะ

เป็นนักธุรกิจจีนแล้วก็อย่างที่บอกไป
เป็นลูกเขยคนไทยแสดงว่าก็ผูกพันกับเมืองไทยนะ

ใช่ได้พูดถึงกรณีนี้ที่มีชาวจีน
เขาอ้างว่าเป็นจิตแพทย์แล้วบอกโอ้โหเมืองไทยน่ากลัว
ระวังถูกโดนส่งไปตัดอวัยวะเนี่ยนะครับ
ตัวของคุณพายุบอกว่าผมเองนะในฐานะที่ผมเป็นลูกเขยคนไทย
ผมมีลูกที่เกิดในเมืองไทยผมยังรู้สึกเลย
รู้สึกว่าทำไมเขาเข้าใจผิดอะไรแบบนี้
ไม่รู้เจตนาเหมือนกันสำหรับคนที่โพสต์ทำร้ายประเทศไทยนะครับ
ตัวเขาเองมาอยู่ประเทศไทย สิบสาม ปี ก็มีความผูกพันกับคนไทย
คนไทยใจดีน่ารักนะฮะชอบช่วยเหลือมีน้ำใจนะครับ
ซึ่งข่าวที่มีการแชร์กันในออนไลน์ของจีนเนี่ย
ขอยืนยันแทนคนไทยเลยว่าไม่เป็นความจริงนะครับ อันนี้น้องชื่อพายุครับที่เป็นที่เป็นลูกเขยอันนี้น้องไม่ใช่คนไทยครับเป็นคนจีนครับแต่อยู่ไทยมาสิบสาม
ปีแล้วครับเรียนที่ไทยเติบโตที่ไทยแล้วก็มีลูกมีเมียที่ไทยอะครับแล้วก็มาโพสต์คลิปแบบนี้ครับที่ใน TikTok จีนแล้วตอนนี้คือมีสองร้อยกว่าล้านวิวแล้วก็ทำให้ทำให้ทั้งประเทศจีนคือชาวจีนเข้าใจว่าประเทศ
แล้วขึ้นแท็กซี่เอ้าโดนม็อบยาแล้วปุ๊บเอ่อ

แล้วอยู่ในตาชิลีแล้วอยู่ที่พม่าแล้ว

เข้าไปปุ๊บแล้วกินกินเหล้าไม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรที่มีเอ่อต้นไม้ที่มีเอ่อใบไม้ห้าใบ กินเสร็จปุ๊บแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงอยู่ที่พม่าแล้ว แล้วโดนคิดนี่ก็หาย แล้วก็คะเอ่อโดนตัดเอ่อนี่ตัดนู่นโอ้โหแบ็กเมสสุดๆเลยครับ คือน้องในฐานะที่เป็นลูกเขยจันทบุรีลูกเขยชาวไทย แล้วก็เอ่อภรรยาลูกเอ่อฝาแฝดก็เป็นคนไทยเหมือนกัน คือน้องไม่ยอมน้อยใจแทนเลยครับคือเขา อ่านี่แหละฮะก็เป็นคนหนึ่งนะ
ที่พูดแทนคนไทยเลยนะครับเพราะเขาอยู่เมืองไทยมานานนะฮะ

ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวจีน

ล่าสุดตัวของคุณพายุเองนะครับ

ได้แจ้งให้ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวได้ทราบแล้วถึงเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็น่าจะหาแนวทางในการที่จะกู้ภาพลักษณ์ที่ดี
ต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยในครั้งนี้ต่อไปนะครับ